สำหรับดารานักแสดงสาวชื่อดังแต้วนัทพร
ที่ก่อนหน้านี้เธอตรวจเธอเจอว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
แต่ผลปรากฏว่าตรวจซ้ำรอบสองรอบ๓

ผลสรุปก็คือไม่ติดเชื้อก็ฮือฮากันไปเจ้าแม่นาคี
แต่ผลปรากฏว่ามีอีกคนนึงกรณีคล้ายกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าแม่นาคีขึ้นภาพให้ดูกันก่อนนะคะ
เธอมีเหรียญที่เธอทำของมาด้วยเนี่ยนะคะ
อีกคนนึงนะคะอันนี้เกิดขึ้นกับคนการเมืองเหมือนกัน
เต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อ เป็นอดีตแกนนำนปช.อืม
ดิฉันจำได้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอ่านข่าวเขาว่าเขาเนี่ยติดโควิด
สิบเก้า แต่ผลปรากฏว่าตรวจรอบสองก็ไม่พบเชื้อเหมือนกัน ใช่ใช่

นัทธวุฒิสายเกลืออดีตแก่นำนปชอัปเดตอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็ได้รับแจ้งว่าผลเป็นบวกก็เจอเชื้อโควิด
ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งพอดิบพอดีเลยค่ะ
นายณัฐวุฒิโพสต์เฟซบุ๊กเผยผลตรวจโควิดรอบสองออกมาเป็นลบ
แล้วก็ระบุข้อความว่าไม่ใช่แค่แต้วนะ

สองต่อเลย ผลตรวจโควิดรอบสองออกมาเมื่อสักครู่นี้เป็นลบไม่มีเชื้อ
ขออภัยในความไม่สะดวกต่อทุกท่านผู้สัมผัสใกล้ชิด
ที่ต้องไปตรวจและกักตัวอยู่
ตอนนี้ทั้งกรุงเทพและนครศรีธรรมราชกว่าร้อยคน

แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะ
ก็จะกักตัวจนครบกรอบเวลาเดิมที่แพทย์กำหนดเอาไว้
สองต่อที่นำมาอัปเดตข้อมูลแล้วก็สถานการณ์กันนะคะ

พี่ตมตั๊กพี่สมรัก
สมรัก สมรักเจ้าตอเหมือนกันใช่ไหม
อยากให้ต่อเหมือนกันนะเพราะว่ารอดโควิดเหมือนกันเนี่ยนะคะ